คุณผู้ชมอย่าละสายตาจากหน้าจอเชิญดูคลิปนี้ค่ะเขาบอกว่าทีเด็ดภูทรจัดจ้านในย่านนี้
วัยรุ่นสองคนแหมจะโชว์ skill สาวซะหน่อย เหินฟ้าท้าเวหายกล้อเลยค่ะ ครับ
สุดท้ายดูเหมือนว่าจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อยากให้ดูคลิปนี้แล้วตั้งคำถาม
อายเขาไหมอายเขาไหมไปดูคลิปนี้ค่ะ
อุทัยเปลี่ยน อุทัยเจ็ดศูนย์ขึ้นยานป่วยหญิงหนึ่งรายยี่ห้าลำเพาไทยครับ ทราบอุทัยถ่ายทอด
เออเป็นยังไงล่ะ
ไฟก็ยังแดง
ไฟเขียวแล้วนี่ไฟเขียวแล้วนี่ออกตัว พอดี ออกตัวพอดีอ๋อไฟเขียวพอดี

เห็นไหมอายเขาไหมตั้งคำถามถูกไหม คือเอา จริง
เอาจริงนะตั้งแต่ตอนที่จอดติดไฟแดงเนี่ย
เพื่อนคนซ้อนเนี่ย เอาแค่นั่งยังนั่งทรงตัวไม่อยู่เลยอะ ไม่ไหวแล้ว
ซัดโซเซคาดว่าน่าจะเมาแล้วค่ะ
คุณเห็นไหมสาวเขาซ้อนสามกันมาอยู่ช่องทางซ้ายสุดเนี่ย
แม่อยากจะโชว์สาวกลางสี่แยกไฟแดง
ก็ได้โชว์ไงโชว์อาย โชว์อาย ไม่รู้ว่าจะขำก่อนหรือว่าจะสงสารก่อน
สาวเขาขนาดข้างแต่มีแต่คนขับเป็นผู้ชายทั้งสองคันนะ
แต่สาวซ้อนท้ายอันนี้มาตรงกลางแหมจอดเท่นะ
อยากโชว์เหนือสุดท้ายเหนือกว่าค่ะ
ล้มเลยนะคะทั้งสองคนไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะผู้ชายสองคนนี้แหละค่ะ
อย่างที่บอกไปอยากจะโชว์สกิลสาวซะหน่อย
แต่ปรากฏว่ารถมันเสียหลักคว่ำทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่คว่ำทั้งคู่นะมอเตอร์ไซค์ก็คว่ำด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นคนโพสต์คลิปนี้เขียนข้อความด้วยนะคะ

เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์กล้องหน้ารถของกู้ภัย
กู้ภัยโพสต์คลิปนี้บอกว่ารอสัญญาณไฟแดง
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจอดหน้ารถแล้วเบิร์นยาง
จากนั้นเร่งเครื่องแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัว

ยังไงมีกู้ภัยตามหลังมาเดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่เห็นกู้ภัยเป็นอะไรคะคุณจะเก็บทุกอย่างไม่ได้นะ
หลังจากนั้นก็ตามภาพนั่นแหละค่ะแต่ก็สงสัยคุณเห็นไหม
จังหวะที่เขาล้มไปนะโอ้โหโอ้โหนี่เห็นไหม
แล้วสองคนลุกขึ้นมาอย่างเท่จังหวะหนึ่งลุกขึ้นมา
ครับขอโทษครับเห็นไหมยกไม้ยกมืออายหน่อยเขินหน่อย
เขาบอกว่าไงสุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวให้กู้ภัยไปส่งอ่า
ล้มเองเจ็บเองลุกขึ้นเองนักเลงพอ
แต่ก็อายค่ะอายสาวนะจะจีบก็จีบไม่สำเร็จ
นะ คือจริงดิฉันเข้าใจมาตลอดเลยนะว่ารถอะยิ่งเงียบยิ่งเท่
ดิฉันเข้าใจผิดเหรอคะ ยิ่งดังยิ่งดีเหรอคะ ใช่ ต้องเบิ้ลนะ
มันหนวกหูเนอะเออยางก็พังเงินก็แพงเสียหมดนะคะ